ที่ขอนแก่นนะคะคุณตาคุณยายและคุณหลานค่ะ
ไปเกี่ยวข้าวกันในช่วงเวลาที่รอรถเกี่ยวข้าว
ก็นั่งรอกันอยู่นะหลานถามว่ายายกระเป๋าไปไหนอะ
อ้ากระเป๋าไม่อยู่แล้วและในนั้นมีทรัพย์สินเป็นแสนค่ะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าคดีนี้มันก็ยากอยู่นะ
มันหายไปตอนไหนอะ ไม่มีใครรู้ไงคะและดูพื้นที่
มันไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะสภาพพื้นที่เป็นแบบนี้
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามทำคดีนี้ให้
เพราะสงสารครอบครัวนี้เงินหายเป็นแสนนะคะ
เงินที่ทำนาจากฤดูการนี้น่าจะไม่มีเลยค่ะน่าจะหมด
นั่นคือเงินทั้งชีวิตที่เขามีอยู่เลยนะ นะคะเอาคุณยายค่ะ
ชื่อคุณยายหนูหลิ่งอ่างชินอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
ไปพร้อมกับสามีเลยไปพร้อมกับหลานชายเลยค่ะ
ไปแจ้งความนะคะหลังจากแจ้งความปุ๊บพาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ค่ะ
ไปดูเลยนี่แหละกระท่อมทุ่งนาที่อำเภอศรีชมพู
จังหวัดขอนแก่นเป็นจุดที่คนร้ายมาขโมยกระเป๋าตังค์ไปนะคะ
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
บอกว่าวันนั้นก็ไปเกี่ยวข้าวกัน
แล้วก็นั่งรอรถเกี่ยวข้าวอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ในช่วงเวลานี้หลานถามว่ากระเป๋าไปไหนยาย
ช่วยกันหาค่ะหากันไม่เจอนะคะ
แล้วเธอบอกว่าในนั้นเนี่ยมีแบงค์พันธุ์
มีแบงค์ร้อยมีแบงค์ยี่สิบมัดรวมกันเป็นแสน
และมีสร้อยคอทองคำเส้นละสองบาทหนึ่งเส้น
หนึ่งสลึงอีกหนึ่งเส้นเอกสารสำคัญต่างอีกนะคะ
พอหากันสักพักหนึ่งไม่เจอ
คุณยายแน่ใจค่ะก็เลยให้หลานชาย
โทร แจ้ง ตำรวจ ทันทีค่ะฟังเสียงคุณ ยายหน่อยค่ะ เอาผู้ ใดจาก ไผได้ก็บ่ได้ สงสัยผู้ใดดอก มีจ้ามีซุ้มเพิ่นกวดเขาขอให้มันตีนแขนขาขาดพุ่นละ ให้มันไปวอดมันเอาไปทั่วนี้ไก่มันเหมิดหลายก็ส่วนที่มันเอาของย้ายไป เห็นเหมิดหลายก็เก่าก็มันเอาไป
นี่ล่ะ มันเอาทองไปสองบาทกว่าให้มันหมดห้าบาทให้เอาคืนมาจากเครื่องแน่มาให้ยายใส่แน่ยายบ่เหลืออย่างจากย่างแล้ว ปิ้นกระเป๋าเบิดสุบาทมีเท่านั้น เนี่ยค่ะคุณยายบอกเกลี้ยงกระเป๋า
ทุกบาทแล้วตอนนี้น่าสงสารจริงๆนะคะ
จากนี้ค่ะคุณยายหนูหลิ่งบอกว่า
ตัวเองกับสามีเป็นคนประหยัดมัธยัตินะคะ
แล้วเงินเนี่ยเป็นเงินที่ทำงานมารวมกันหลายปีแล้ว
ส่วนเรื่องคดีค่ะตำรวจสพศรีชมพูนะคะ
บอกว่าจุดเกิดเหตุมันไม่มีใครเห็นตัวคนร้ายเลย

วิธีการแนวทางการสืบสวนก็คือสอบปากคำชาวบ้าน
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุให้รู้ว่าใครเอาไป
เห็นใครเดินผ่านมาไหมช่วงเวลานั้น
ส่วนเช้าวันนี้ค่ะตำรวจสพศรีชมพู
สอบปากคำนางหนูหลิ่งสามีและหลานชายนะคะ
ทราบว่าสามคนมีกระเป๋าคนละใบและหายไปพร้อมกัน
นางหนูหลิงมีเงินสดพร้อมทองรูปภัณฑ์
หลานชายมีเงินสดส่วนสามีของนางหนูหลิงนะคะ
กระเป๋าที่หายไปใส่กุญแจบ้านเอาไว้
คนร้ายเอาไปหมดเลยทั้งสามใบนะคะ
นางหนูหลิงบอกว่าตอนนี้ในขณะที่รอตำรวจเนี่ย
ทำคดีต้องพึ่งพาศัยศาสตร์แล้วนะคะ
ไปให้หมอดูช่วยดูหน่อยซิว่ารูปร่างลักษณะของคนร้ายเป็นอย่างไร
หมอดูบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำหน้าผากกว้าง

ความหวังดับสิ้นเลยนะคะ แต่อย่างแต่อย่างไรก็ตาม
นะคะคุณยายบอกว่าคนแถวบ้านถ้าใครให้เบาะแส จนนำมาสู่การจับกลุ่มคุณยายให้ไปเลย หนึ่งหมื่น บาทเอาสิคุณยายบอกนะคะ

ที่เอาไปเนี่ยอย่าได้อยู่ดีมีสุขเลย

ตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น

เขาร่วมกันทำงานเลยผู้ช่วยคุณยายนะคะ